ตอนนี้เราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ สาม กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอโนนนารายนะฮะจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สามสิบสี่ ไฟต์เสมอ
สามไฟล์และแพ้สิบสี่ไฟล์ครับ

Door Let's hear it for เจ้าดีเซล Warrior มวยไทย.
มาถึงทางด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบสี่ ไฟล์ชนะ หกสิบเอ็ด ไฟล์
เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ครับ Fighting out of the red corner.
จากเชียงใหม่และเขาคือ
Record หกสิบเอ็ด win

เอาละครับผ่านไปสองคู่ครับ

วันไฟเตอร์ ต้องบอกว่าคนละ ห้าพัน บาทครับ
คนก็สองหมื่นบาทไปแล้ว
ยังไม่รวมแผลแตกของธนาแสนศักดิ์นะครับเอาละครับ

เจ้าดีเซลวอริเออร์มวยไทยครับ
วันนี้ต่อน้ำหนักให้กับทางด้านก้องเชียงดาวอสนิทภายในครึ่งกิโลกรัมครับ
ทางด้านเจ้าดีเซลเนี่ยชกในพิกัด หกสิบหกจุด
ส่วนกล้องเชียงดาวครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัม
เจ้าดีเซลในชื่อเดิมก็คือน้องโอไก่ชนยิมครับ

จากอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์วัย ยี่สิบสาม ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ
จากค่ายมวยวอริเออร์มวยไทย
ที่พัทยาชนบุรีนะครับ

ต้องบอกว่าสามฟอร์มหลังสดจริงครับ

จากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่วัย สิบแปด ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับจากค่าย
สนิทพันธ์ลำพูนครับ บนเวทีครับ
หัวหน้าค่ายทั้งสองฝั่งครับมุมน้ำเงินนั่นคือคุณยานิส
วอริเออร์มวยไทยครับนี่คือหัวหน้าเจ้าบอกว่า
ต้องบอกว่าเจ้าของค่ายวอริเออร์มวยไทยนะครับ
ที่พัทยาชลบุรีขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้าน
เจ้าดีเซลครับส่วนมุมแดงครับ อาจารย์สนิทประสมนามครับ
หัวหน้าค่ายของอสนิทพันธ์ ขึ้นไปบริกรรมคาถาครับ
ถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ครับเจ้ากล้องเชียงดาว
คู่นี้นั้นต้องบอกว่าการันตีความเดือดได้เลยครับ
เพราะเป็นมวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เอาละครับเสียบซ้ายทักทายมาก่อนแล้วครับ
กองเชียงดาวเสียบขวาสวน คนละดอกคนละทีเลยครับ
โอ้โหดูครับเจ้าดีเซล
มาแล้วครับศอกขวาของเจ้าดีเซล
สไตล์เดียวกันก็คือเข้าในครับแทงซ้าย
ตีกันยันเช้าก็ได้ครับมวยเข่าแบบนี้ครับ

เอาละครับศอกขวาเจอศอกซ้าย
แม่กล้องเชียงดาวนั้นมีศอกซ้ายครับเมื่อกี้
แม่เจ้าดีเซลนั้นถึงกับสุดทีเดียว
มาครับพยายามจะสวนครับ
เจ้าดีเซลของมาตีด้วยซ้าย
กองเชียงดาวเกาะได้แทงเข่าขวาครับ

หากินด้วยเข่าตบด้วยศอกขวา

ยามแลกเข่ากันตั้งแต่ยกแรกเลยครับดูครับ

กองเชียร์ดาวพยายามจะมีศอกเสริมโอ้ยเจอศอกขวา เดี๋ยวเข้ามา เจ้าดีเซลเสียบด้วยซ้าย
มวยทรงเดียวกันแบบนี้ครับอยู่ที่ใครจะแข็ง แข็งแกร่งกว่ากันเท่านั้นเองครับ โอ้ ยกแรกก็เกมเดือดเลยครับ เสียบซ้ายอีกแล้ว
แล้วไม่รู้ว่าใครได้เลือดเลยครับ เข่าต่อเข่าศอกต่อศอกครับดูจังหวะดูแล้วเสียบใน แทงและตั้งคาเอาไว้ครับคืนไม่ได้ครับก้องเชียงดาว
ต่อครับเสียบซ้าย ก้องเชียงดาวคืนเกี่ยวได้ตัดล่างไม่ลงครับ เดินถีบครับ โอ้ เอาละครับมาทางลูกพักของก้องเชียงดาว
แต่ดูครับเจ้าดีเซลจังหวะค้ำแล้วเสียบ โอ้โหมาแล้วคนละดอกคนละทีเลยครับ
นักชกจากอสนิทพันธ์ส่วนใหญ่นี่จะเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับ
โอ้แล้วรู้สึกว่าจะมีแผลแตกบริเวณหางคิ้ว ทางด้านซ้ายของก้องเชียงดาวครับที่ศอกขวาของน้องน้องโอหรือว่าเจ้าดีเซล
ขวางหน้าไว้ครับเจอแข้งขวาลูกแม่หมายก้านคอเลยครับ
ยอดดีเซลแทงโอ้โหดูครับเกมวงในล้วนๆครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับ
เจ้าดีเซลเบียดเข้ามาไม่มีใครหนีใครเลยครับคู่นี้
อยู่ที่ว่าการยืนระยะครับ
แทงซ้าย กล้องเชียงดาวกดแขน
เอาไว้ ลุยต่อครับกล้องเชียงดาว
หัวด้วยขวา ครับเก็บได้ที่โอ้ย

แกร่งครับก้องเชียงดาววัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ ก้องเชียงดาวโอ้ดูครับไม่มีใครหนีใครเลยครับคู่นี้
ไม่ต้องเตือนให้ชกเลยครับออกอาวุธกันตลอด
แยกมาครับหลุยต่อครับกล้องชิงดาว
พยายามจะดักด้วยศอกครับหมดยกที่หนึ่งครับพักกันครู่เดียวครับ
ท่านผู้ชมกลับมาสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับ
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
แล้วก็วันนี้ครับวันเสาร์นี้นี่
รายการร้องได้ให้ล้านครับแล้วก็ร่วมกันเชิญชม
การถ่ายทอดสดฟุตบอลนัดพิเศษทีมชาติไทย
พบกับออลสตาร์ไทยลีกในรายการช้างศึกรวมใจ

ในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ

คนไทยทุกคนได้เป็นส่วนร่วมครับ
จังหวะบาทาลูกพักของก้องเชียงดาว

พยายามจะแทงแล้วขาครับแล้วบิดมาแทงซ้าย
เข่าต่อเข่าแล้วครับอาชีพเข่าด้วยกันทั้งคู่
พยายามจะเสียบซ้ายเจอแข้งขวา
มาอีกแล้วครับแข้งขวาของกล้องเชียงดาวแล้วเสียบขวา
เจ้าดีเซลพยายามจะสวนด้วยเขาซ้าย
ยัดด้วยซ้ายโอ้โหแววโอ้ย

โอ้โห ระยะประชิดครับ
แกเตะได้สวยจริงครับก้องเชียงดาว

จอมเตะขาตะเกียบเลยครับต่วนเป๋
โอ้โหโดนเป๋เตะอย่างนี้เลยครับ

พยายามจะแทงแล้วคาอีกทีครับ
โอ้โหเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยครับ
แต่อะไรก็ยังไม่แน่นอนครับมาแล้วครับ เจ้าดีเซลพยายามจะเอาคืน
ครับแกมีศอกแทงเข่าซ้ายยัด ดูครับ จังหวะได้เปรียบครับความเก่าแต่เจอ ก้านคอครับ
เอาละครับพยายามจะสวนด้วยศอกแล้วก็มีเข่าซ้ายกล้องเชียงดาวเสริมหมัด
ล็อกในเจ้าดีเซลเสียบซ้าย ก้องเชียงดาวพยายามจะคืนครับ
เจ้าดีเซลแทงซ้ายแล้วข่า ฟันด้วยศอกแม่เจอเข่าสวนอีกแล้ว กระโดดเข่าลอยยัดไปอีกทีแล้ว
เพชรดีเซล เจอเข่าซ้ายของก้องเชียงดาว
ครับอาศัยความสดบดไปครับ
บาติเซลพยายามจะดักด้วยศอกแล้วเสียบซ้าย
กล้องเชียงดาวมัดแทงเข่าขวา
กดไว้ครับ ตีด้วยขวาอีกทีครับ
โอ้ดูครับสงครามเข่าครับพยายามจะอัปเปอร์คัตดักเอาไว้ครับ
เจ้าดีเซลแทงซ้ายก้องศิลาหัวด้วยขวา
กล้องเชียงดาว
ดีเซลเจอบาทาลูกพักอีกแล้วครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธระยะประชิดได้ดีจริงครับ

แล้วเผลอนี่แกมีก้านคอเลยครับ
มีไม่กี่คนครับ ไม่ว่าจะเป็น ต่วนเป๋นะครับ
เกียรติคมสิงห์หรือว่าพุทธล้อเหล็กครับ

มัดใน ทางด้านเจ้าดีเซลแทงแล้วคา

บดอย่างเดียวครับเชิงไม่สนครับชนลูกเดียวครับ

แต่คู่ที่ผ่านมาก็มีจังหวะเตะก้านคอของฤทธิไกรครับ
เดี๋ยวดูจังหวะเตะก้านคอสวยระยะประชิดของธนาก้องเชียงดาวบ้างครับ
ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ครับ
โหครับวาดมาวงกว้างเลยครับตบเข้าใส่ครับนี่ครับ
โอ้โหเข้าไปครับ โอ้ล้มทั้งยืนเลยครับทางด้านเจ้าดีเซล
โอ้ช็อตนี้สวยงามครับแล้วดูครับหลังจากนั้นครับ
พยายามจะชิงเดินครับแทงเข่าต่อยหมัดฟันศอกแล้วมีจังหวะเข่าลอยสวยๆให้เห็นอีกเหมือนกันครับ
แล้วก็ว่ากันต่อครับยกที่สาม
ดูครับพยายามจะสวนด้วยลูกเตะก้านคอเสียบด้วยเขาขวา

ยัดด้วยซ้ายอีกทีแล้วคาเอาไว้ครับ
เชียงดาวเล่นงานบริเวณลำตัว
โอ้โหแล้วเสียบด้วยเขาขวา

นี่ครับล็อกแล้วตีเลยครับกล้องเชียงดาว

ต้นเชียงดาวทำได้แล้วแกไม่หยุด

แทงด้วยซ้ายขี่ยัดอีกทีครับเจ้าดีเซล เป็นมวยที่ยัด

นะครับ แต่ต้องมีจุดเปลี่ยนครับเพราะว่า
ครับ กองเชียงดาวไม่ยอมปล่อยเลยครับวินาทีทองพยายามจะเบียด
พยายามจะชวนคู่ต่อสู้นั้นออกอาวุธเลยครับ
รู้ว่าคู่ต่อสู้นั้นอ่อนแรง
แล้วดูครับ ขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวา
หมายมีไว้พุ่งชนจริงครับ
กรรมการลากมากลางเวทีหัวด้วยขวาและถึงตัวครับ
ขวาพยายามจะถอยแล้วดักด้วยหมัดตามด้วยศอกครับ

เดินหน้าชนท้าดวนชวนแรกแล้วมีลูกถีบ
อาวุธเยอะครับกล้องชิงดาววันนี้
เจ้าดีเซลนี่แกทำได้ดีครับแต่ก้องเชียงดาวนั้นไม่มียุบไม่มีย่นให้เห็นเลยครับ
ดูครับ ยังมีจังหวะเสียวๆอยู่ครับ
ใน ตีด้วยขวาครับ

ดูต่อครับ
ไม่ให้คู่ต่อสู้ได้พักหายใจเลยครับก้องเชียงดาววันนี้

ต้องลากมากลางเวทีครับในช่วงปลายยกครับโอ้โห

แล้วตีด้วยเข่าอีกทีครับ
ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่เลยครับกล้องเชียงดาว
นักชกจากอำเภอเชียงดาวครับ
มีจังหวะที่พยายามจะหัวก้านคออีกแล้วครับกล้องเชียงดาว
แล้วครับก็ครบสามยกครับโอ้
ดูครับมั่นอกมั่นใจเลยครับ
เจ้ากล้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับ
พยายามจะตะวัดสูงอีกแล้วครับ

เข้าในจิ้มลำตัวแล้วพยายามจะฮุกซ้ายตบเข้าไปอีกทีครับ ยกนี้พยายามจะสวนด้วยศอกกับหมัดเหมือนกันครับแต่
ชกยิ่งมั่นใจนี่แหละครับ โอ้ถูกใจแฟนมวยครับส่ง
ขึ้นไปให้พิธีกรทั้งสองท่านบนเวทีครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า
รางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ปุ๋ยโฟร์แมน มุมแดงรับไปเลยเงินรางวัล fighter ห้าพัน บาท
ก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์
คุณผู้ชมครับรองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์